มีผู้ชายนั่งดื่มนั่งกินอยู่กับเพื่อนกลางซอย
อยู่ดีมีใครก็ไม่รู้มายิงใส่กลางอก

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ซอยท่าทองสิบสองอำเภอเมืองสุราธานี

คนเจ็บชื่อว่านายนัทธพงศ์อายุยี่สิบ

ชาวบ้านพาซ้อนท้ายรถไปส่งมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานี
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปกิโลนึงนะคะ
คนเจ็บเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เลิกงานแล้วก็ไปนั่งอยู่กับเพื่อนอยู่ริมถนน

อยู่ดีมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์

ขี่มาจอดห่างจากจุดที่เขานั่งกันอยู่ยี่สิบเมตร
ยิงเสร็จหนีเลย ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยค่ะ ครับ
ทีนี้เพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันนะคะนายสมเกียจอายุสาม
บอกว่าตอนที่ผู้ก่อเหตุมาถึงไม่พูดอะไรเลย
ชักปืนออกมายิงเลยยิงนัดหนึ่งทุกคนตกใจพากันหมอบหลบ
สิ้นเสียงปืนหันไปอ้าวมีเพื่อนโดนยิงก็เลยรีบช่วยเหลือนะคะ
มีข้อมูลจากวัยรุ่นในซอยที่เป็นจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มคู่อริเก่า
ของคนที่ชอบมาเที่ยวในซอยท่าทองสิบสองหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้สัก สามสี่ เดือน
สองกลุ่มก็คือกลุ่มผู้ก่อเหตุกับกลุ่มคนที่ไปเที่ยวในซอยเขาทะเลาะกัน
กลุ่มที่ก่อเหตุเข้าใจผิดคิดว่าคู่กรณีเป็นเจ้าถิ่นในซอย
ก็เลยประกาศเอาไว้ว่าใครอยู่ซอยนี้ จะล้างแค้นให้หมด
คุณผู้ชมลองดูตรงนี้นิดนึงดีไหมคะน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญเป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดตอนประมาณสี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีสิบสี่ตุลาคมภาพนี้นะคะในซอยท่าทองสิบสองจะเห็นกลุ่มผู้บาดเจ็บสามคนนั่ง
นั่งกินกันอยู่ริมถนนนี่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมามากับสองคนนะคะ ในภาพอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวสักพักนี่ ครับโอ๊ย ถูกยิง นี่นะคะ เพื่อนตกใจ ก็ประคองคนเจ็บวิ่งหนีกันไป อ๋อ ครับ
อีกคลิปหนึ่งค่ะ มุมเดียวกันจะเห็นคนเจ็บอยู่กับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็ถูกยิงจนล้ม เพื่อนก็ประคอง ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหนีไป
ภาพอาจจะมองยากหน่อยนะคะเพราะว่าภาพนี้จะเป็นภาพมืดเป็นขาวดำ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปอะค่ะ จุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อะนะคะ
ก็ลองสำรวจดูหน่อยว่าในซอยนี้เป็นยังไงบ้าง
คือเหมือนกับว่าวัยรุ่นก็จะชอบมาจับกลุ่มดื่มกินกัน
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บอกว่ากลุ่มคนเจ็บมานั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมทุกคืน
บางคืน อยู่นู่นถึงเช้าเลย บางครั้งจุดประทัดเล่นกัน
แต่ชาวบ้านบอกว่ามันก็ชินอะ ก็อย่างนี้ทุกคืนจนชิน
คืนที่เกิดเหตุชาวบ้านเขาเข้านอนกันหมดแล้วนะคะได้ยินเสียงปืน
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนนึกว่าเป็นเสียงประทัดเพราะว่าได้ยินเสียงประทัดทุกคืนเลย ฮะ

ก็ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาที่อื่นมาไหมใช่ไหม
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุ

คนซ้อนก็เป็นคนที่ชักปืนออกมายิง
ตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวมาเกาะมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ